ผัวเมียขายกล้วยแขกสุดแปลก
หอบเหรียญแสนสองซื้อทองสี่บาท

นี่ค่ะคุณผู้ชมร้านทองอึ้งเฮงหลีนะคะ

ของโคราชนะมีการโพสต์คลิปนี้

ยอดเกือบแสนสองเหรียญล้วน

พนักงานของร้านบอกว่าสองสามีภรรยา
มีอาชีพขายกล้วยทอดหรือว่ากล้วยแขกนะคะ
เข็นรถเข็นนี่ในรถเข็นมีเหรียญอะ
มาซื้อทองน้ำหนักสี่บาทมูลค่าหนึ่งแสนหนึ่งพันกว่าบาท

เลือกซื้อทองสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
น้ำหนักสามบาทหนึ่งเส้นก็รวมเป็นสี่บาทใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่ว่าสองสามีภรรยาเนี่ย
หอบเหรียญมาใส่รถเข็นแล้วก็ดุ่มเข้ามาในร้านเลยนะคะ
เขาเดินถามก่อนเดินสอบถาม
หลายร้านเลยนะคะว่าเอาเหรียญมาซื้อทองได้ไหม
ร้านอื่นไม่มีใครรับเลยไม่มีใครรับเลย
ปรากฏว่ามาที่ร้านนี้แหละค่ะตอบรับ
ร้านทองอึ้งเฮงหลีนะคะเขาตอบรับ
พอรุ่งขึ้นมาจริงฮะหอบเหรียญมีทั้งเหรียญบาท
เหรียญห้าเหรียญสิบใส่ถุงถุงละห้าพันบาทจำนวนยี่สิบสี่ถุงค่ะ
พนักงานใช้เวลาในการรับนับตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
โมงหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามชั่วโมง
ชั่วโมงในการนับเหรียญนะคะกว่าจะแล้วเสร็จปิดการขายเรียบร้อยค่ะ

ช่วยกัน ค่ะนะคะ ขายเจ้านี้เจ้าเดียวละ ทั้งวันนะคะ ถ้าน้อยนี่รับรองว่า โต้รุ่ง แน่นอน ฮะ เลย ไว เออ
คือทางร้านเนี่ยเขาเต็มใจนะเขาเต็มใจแล้วเขาน่ารักมากเลย
คือก็ไม่ได้อิดออดไม่ได้แสดงอาการไม่พอใจหรืออะไรนะคะ
ทางร้านฝากบอกด้วยทางร้านน่ารักบอกว่า
ยินดีค่ะแต่มีเงื่อนไขนะ
ต้องบอกก่อนล่วงหน้า หนึ่งถึงสาม วัน
จะได้ให้จะไม่ให้ใครลาป่วยเลย
จะได้ ใช่ นะคะแล้วก็จะแบบได้เตรียมการไงพี่ต้นเตรียมการ ก่อน น่ารัก มากๆเลยนะคะใจดีด้วยนะคะชาวเน็ตว่าไงชาวเน็ตนี้มาชื่นชมแน่นอนละอันนี้ร้อย เปอร์เซ็นต์ เออโอ้อยากเห็นหน้า เจ้าของร้านจังเลยถ้าน่ารักจริง อืม อืม

บางคนก็บอกว่า ชื่อร้านอึ้งเฮงหลีแต่พนักงานอึ้งเฮงเหรียญนะคะแล้วก็บอกว่า
ดีนะทองแค่สี่บาทถ้าสิบบาทเนี่ยทั้งวันคงขายได้เจ้าเดียว
นะคะแต่ก็ชื่นชมนะคะร้านทองอึ้งเฮงหลี
อยู่ที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชจ้า
ทั้งคู่แหละฝ่ายคนมาซื้อก็
เราเห็นตัวอย่างในการเก็บหอมรอมริบ

ฝ่ายร้านทองเราก็เห็นตัวอย่างในแง่ของที่ว่า

ใช่ค่ะน่ารักทั้งสองฝ่ายเลย

ซื้อกล้วยแขกร้านพี่ทั้งสองคนเหรอ โอ้ อ่า
น่าจะเก็บไว้นานแล้ว ตะเก็บของรอมริบนั่นแหละเข้าใจถูกแล้ว นี่แหละ